เปลี่ยนเลนกระทันหันนี่มันเรื่องใหญ่จริงนะฮะ
เปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ยดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมฮะรถมานี่
คือมันเร็วหน่อยนะมันเร็วหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวให้ดูนะ
ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ รถที่พังเสียหายไปเนี่ย
สามคันด้วยกันนะครับ จะเห็นว่าคันส้มเนี่ย
พุ่งชนไปก่อนข้างหน้าเนี่ย เพราะคันนึงเนี่ย
เปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วตำรวจนี่เขาหักหลบนะฮะ
คือถ้าไม่หักหลบก็ชนข้างหน้านั่นแหละรถตำรวจก็มาฟาดกับเนี่ยฮะ
เสาข้างทางแล้วก็บ้านเรือนประชาชน
มุมนี้จะเห็นด้านหน้า ช่วงที่ตำรวจเนี่ย
รถตำรวจเนี่ยหักหลบนี่นะครับ ชนกันสามคันรวดนะครับ
กระบะสีน้ำเงินเนี่ยมีนายอนุชามีโชคดีอายุสามสิบแปด
ขับมาขับมาทางเลนส์ฝั่งซ้ายนะแล้วเปลี่ยนเลนกระทันหัน
เพื่อจะเข้าขวาเพื่อกลับรถ รถยนต์สีส้มเนี่ย
ขับมาเนี่ยเขาขับมาเลนขวาความเร็วก็พอสมควรอยู่แล้ว
เขาเบรกไม่ทันก็ชนท้ายอย่างจัง กระเด็นข้ามฝั่ง
พลิกคว่ำไปอยู่อีกฝั่งนึงฮะส่วนรถตำรวจเนี่ยตามหลังมานะฮะ
สพเกาะช้างนะครับต้องหักหลบหักหลบก็เข้าข้างทางเลย
ค่ะโชคดีไม่โดนคนอื่นไปด้วย ดูสภาพรถสิคะ
นี่คันสีส้มนี่ผู้หญิงเป็นคนขับนะฮะเธอเจ็บหนักเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เจ็บห้าคนอาการสาหัสหนึ่งคนก็คือผู้หญิงที่เป็นคนขับรถยนต์คันสีส้มคันนี้
ถูกเปลี่ยนเลนกระทันหันคันหน้าเนี่ยจากซ้ายจะเข้าขวา เธอก็ไม่ทันก็ชนเข้าไปเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับส่วนตำรวจสพเกาะช้างจังหวัดตราดเนี่ย
ดาบตำรวจสุรศักดิ์กลิ่นหอมบอกว่าขับรถมาจากเกาะช้าง เพื่อไปราชการที่สำนักงานตำรวจภูธรภาคสอง
ถึงจุดเกิดเหตุข้างหน้าเนี่ยชนกันแบบกระชั้นชิดมาก
ต้องเบรกแล้วก็หักหลบรถก็เลยเสียหลักหมุนไปเนี่ย
แล้วก็ไปชนกับบ้านเรือนของประชาชนแล้วก็ทรัพย์สินที่อยู่ข้างทาง
เข้ามานี่ครับหักหลบแล้วเข้ามาจนมาจนประตูบ้านของ อ่าผมตามหลังรถที่ชนกันมา
ในกระชั้นในระยะกระชั้นชิดผมก็เลยต้องหักหลบ หักหลบเนาะ ครับ

มาจนมาจนประตูบ้านของชาวบ้านครับ

ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยแขวนพระอะไรพี่ นะ ของผม โตพรหมรังสีครับ
หลวงพ่อโตเหรอ โอ้หลวงพ่อโตรุ่นรุ่นอะไรพี่ ครับ อ่าอันนี้รุ่นไหนอ่า
ผมก็จำไม่ได้ว่ารุ่นไหนครับ ผมรถอยู่ข้างบ้านนู้น
อ๋อกำลังออกมา ออกมา ถ้าเดินออกมาเร็วอีกหน่อยก็
นะขอให้ทำเลนที่สามด้วยนะเพราะรถเขาจะยูเทิร์น
ไม่มีเลนที่สามให้ยูเทิร์นเนี่ยอ๋อไม่มีเลนสามให้ยูเทิร์นใช่
เกิดอุบัติเหตุ ใช่โดนบ่อยมากเดือนที่แล้วโดน
โอ้โหนี่ฮะคือเราคุยกันบ่อยนะ
คือถ้ามันกลับไม่ทันเนี่ยผมว่าเลยไปข้างหน้าเถอะ ใช่
นะจะห้าโลสิบโลอะไรก็ไปเถอะ เพื่อความปลอดภัย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยดูสิฮะเหตุการณ์นี้เจ็บห้าคน

ใช่ค่ะทุกวินาทีมีความหมายจริงในเรื่องของการขับรถนะคะ
ต้อง ระมัดระวังใช่ครับ